คุณผู้ชมคะมีหญิงสาวคนหนึ่งเป็นชาวกัมพูชาอายุ ยี่สิบหก ปี
โทรศัพท์เรียกแท็กซี่บอกว่าอยากจะให้ไปส่งหน่อยจากที่กรุงเทพ
โดนคนขับแท็กซี่ลวนลามจับนู่นจับนี่ตลอด
ใช่พยายามจะลวนลามแตะเนื้อต้องตัวเธอ

พอไปถึงปั๊มน้ำมันเธอก็บอกว่าเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำหน่อย

เธอก็ลงไปปั๊มน้ำมันแล้วก็ไปร้องขอความช่วยเหลือ
สุดท้ายตำรวจก็เลยจับได้แต่ว่าถูกดำเนินคดีทั้งสองคนนะ
ตัวผู้หญิงคนนี้ก็เข้าเมืองผิดกฎหมาย
แล้วก็ตัวคนขับแท็กซี่ก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยเหมือนกันนะคะ
นายนนทกรเมืองแสนอายุ สามสิบสาม ปี คนขับรถแท็กซี่
โตโยต้าอัลทิสสีเหลืองทะเบียนททหาร
สฤษี สี่สามสามห้า กรุงเทพ
ถูกควบคุมตัวไปให้ร้อยตำรวจเอกอนันต์เฉลิมวัฒนากร
รองสารวัตรสอบสวนสภ.บางปะกงสอบปากคำ
ผู้เสียหายเป็นหญิงสาววัย ยี่สิบหก สัญชาติกัมพูชาค่ะ
ผู้เสียหายยังอยู่ในอาการตกใจอยู่เลยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าโทรศัพท์ไปเรียกแท็กซี่

เพราะเธออยากจะกลับบ้านที่จังหวัดสะแก้ว
ระหว่างทางคนขับรถแท็กซี่คันนี้เนี่ย
นายนนทกรคนนี้เนี่ยลวนลามตลอดทาง

แต่เธอพยายามปฏิเสธแล้วก็บอกว่ามีครอบครัวแล้ว

ริมถนนเทพรัตนบางนาตราด
กิโลเมตรที่ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด ช่องคู่ขนาน
ขาเข้ากรุงเทพตำบลบางปะกง
เธอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอลงไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม

นายนนทกรที่เป็นคนขับแท็กซี่ก็
อะไปอนุญาตให้ลงอนุญาตให้ลง

แต่ยึดมือถือไว้ได้ไหมกลัวหนี
ไปยึดมือถือเขาด้วย ยึดมือถือเขา มีสิทธิ์ด้วยนะ
เธอก็เลยเดินเลี่ยงไปขอความช่วยเหลือจากพนักงานในปั๊มน้ำมันนะคะ
พนักงานในปั๊มก็น่ารักนะให้เธอไปหลบในรถกู้ภัย
แล้วก็ประสานตำรวจให้มาจับคนขับรถแท็กซี่

นายนนทกรคนขับรถแท็กซี่คนนี้ยังคงให้การภาคเศษนะคะ

บอกว่าขอจับเนื้อต้องตัวหญิงสาวคนนี้จริงแต่ไม่ได้คิดจะข่มขืน
ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีแล้วค่ะแต่ปรากฏว่าคือเคราะห์ร้ายหน่อย
หญิงสาวชาวกัมพูชาคนนี้เขาเข้าเมืองผิดกฎหมายเหมือนกัน
เขาก็ต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองนะคะ
ส่วนคนขับรถแท็กซี่ถูกตั้งข้อหานำพาแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
ก็จะต้องมีการสอบปากคำหญิงสาวผู้เสียหายเพิ่มเติม
เพื่อจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับคนขับรถแท็กซี่
ในข้อหากักขังหน่วงเหนียวและกระทำอนาจารต่อไปค่ะ